ไม่ใช่นางเอกวอวอแน่นอนเลยค่ะ

ฉันคิดถึงหมาแมวจรจัดแถวทางวัดยังจะดีกว่า

เธอนอนอยู่ในหลุมแล้วฉันก็ปลุกผีเธอขึ้นมา

มันส่องสังขารได้แต่มันส่องสันดานคนไม่ได้หรอกค่ะ

เราเป็นผู้ใหญ่เราไม่รังแกเด็กนะฮะ
แต่ถูกเด็กรังแกมาตลอด
แต่มันเป็นเรื่องจริง เราอยากจะบอกต่อบอกเล่า

หลักแสนหรือหลักหมื่นคะที่ ค้าง ว้า ก็เป็น แสนนะก็เป็น

ถ้าเกิดไม่ได้ก็คิดว่าทำบุญทำทานมันอโหสิกรรมมันคงจะเอาเงินนี้ไปผ่าหอยผ่านมมันมั้งสงสัย
อุ๊บทำไมพูดจาแรงจังเลย อะ ไม่ แรง

หอยที่คนกินน่ะนมก็นมต้มนะครับ

ดูคนนะให้ดูที่ข้างในอย่าดูเปลือกนอก

ได้ค่ะขอบคุณพี่อุ๊บค่ะ